อีกหนึ่งเหตุการณ์โหดที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ

ไปไล่ยิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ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

ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปนะคะ นางมณีเนตรใจปิติเพื่อนบ้านของผู้ต้องหาให้ปากคำบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยกำลังนั่งล้อ
กินข้าวเย็นอยู่ในบ้านสักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังปั้งปั้งปั้ง เสียงปืนลั่นมาประมาณ สี่ถึงหก นัดวิ่งออกไปดูต้นเสียงก็เห็นนายธวัชชัยเนี่ยขี่
มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปรวดเร็วเลยค่ะ
คนที่พบศพเป็นคนแรกคือในชุนเวลุนาลักษณ์นะคะ

แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ที่สตาร์ทเครื่องทับขาอยู่
นึกว่าอ้าวเจ้าลูกชายตัวดีมันไปเมามาแล้วรถล้มหรือเปล่าเนี่ย

อยู่ในสภาพรถทับอยู่รถทับ
อ้าวนี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ตายแล้วนี่ คนเสียชีวิตแล้ว ไอ้นางนั่น

ยิงยี่พอยิงยี่พอมานั่นโอ้คนยิงกันถึงยิง
ว่ามันรถล้มคนยิ่งจริง ผมก็เลยรีบไปบอกเมียมัน บอกเมียคนตาย ติดกันกับบ้านผม
ต่อมาตำรวจสภห้วยหลวงตามจับตัวนายธวัชชัยได้นะคะ

ตอนนี้ก็นำตัวไปสอบปากคำถึงสาเหตุแล้วก็แรงจูงใจนะคะ
ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ จากการสอบสวนเนี่ยค่ะ
ได้ข้อมูลมาว่าเหตุการณ์มันเป็นลักษณะนี้นะคะคือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายธวัชชัยผู้ก่อเหตุเขานั่งดื่มเบียร์นั่งดื่มเบียร์อยู่ที่แคร่หน้าบ้านคนเดียวแบบนี้
แต่ก่อนจะดื่มเบียร์เสพยาบ้าไปแล้วด้วยนะเม็ดหนึ่งนะคะ
มีปืนเหน็บเอวอยู่ด้วยจุดสามแปดศูนย์ค่ะนายธวัชชัยมองไปที่ถนนหน้าบ้าน
นนายพรชัยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมายิงเลยนะคะ
ยิงใส่เขาเลยนะคะเขาอ้างว่าแค้นที่เคยโดนนายพรชัยแจ้งความจับ
เรื่องยิงปืนขึ้นฟ้า เนี่ยค่ะคือยิงใส่ไปหลายนัดมาก
รถจักรยานยนต์ล้มแล้วเขาเสียชีวิตคาที่เลยหลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ในบ้านอะ
หลบหนีไป นายธวัชชัยคนก่อเหตุเลิกกับภรรยาเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว
ต้นเดือนมกราคมปีนี้ก่อเหตุเอาปืนยาวยิงขึ้นฟ้าอ้างว่าเครียดภรรยาทิ้ง
นายพรชัยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาจับ แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการประกันตัว
สารนัดฟังคำพิพากษาคดียิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยค่ะสิบเก้าเมษายน
แต่โอ้โหกลายเป็นว่ามาก่อเหตุนี้ซะก่อนอีกนะคะ นายธวัชชัยมีพฤติกรรมก็คือหาเรื่องทะเลาะกับชาวบ้านไปทั่ว
ดูสิคะพฤติกรรมของเขาแต่ละอย่าง ตำรวจก็นำตัวนายธวัชชัยผู้ต้องหาเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ต้องใช้กำลังตำรวจห้าสิบกว่านายอะค่ะดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะ
เพราะเขาก็กลัวว่าญาติของผู้เสียชีวิตกลัวว่าชาวบ้านจะมารุมประชาธรรม
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงดูจุดที่ทำแผนนะคะดูเจ้าหน้าที่มากันเยอะเลย
จุดแรกนายธวัชชัยเนี่ยทำแผนก็คือจุดที่นั่งดื่มเบียร์อยู่ที่แคร่หน้าบ้านนะคะ
ที่เขาบอกว่านั่งดื่มเบียร์อยู่คนเดียวแต่ก่อนดื่มเบียร์ก็เสพยาบ้าไปแล้วเม็ดนึงเนี่ยนะ
เห็นนายพรชัยขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาเพื่อที่จะกลับบ้าน
ส่วนจุดที่สองคือถนนหน้าบ้านนะคะ นายธวัชชัยเดินถือปืนไปดักรอแล้วยิงใส่อะค่ะ
นี่ค่ะเขาก็ค่อยไล่เรียงที่แคร่หน้าบ้านก็บอกว่านั่งอยู่แบบนี้
ก็ไปยิงใส่เขา นายธวัชชัยบอกว่า ผมชอบปืนนี่ชอบอาวุธปืนค่ะ
ซื้อมาสะสมค่ะสะสมไม่พอพกติดตัวตลอดเวลาด้วยค่ะ
ดูสิคะ ถามว่าปืนได้มายังไงคุณมีใบอนุญาตอะไรถูกต้องไหม
นายธวัชชัยบอกว่าซื้อง่ายมากในเฟซบุ๊ก
ดูสิคะคุณผู้ชมถามบ่อยมากเรื่องของการมีปืนเนี่ย

ถามนายธวัชชัยว่าทำไมมันหาง่ายจังไปซื้อปืนมาจากไหนเนี่ย
ซื้อจากเฟซบุ๊กสองหมื่นบาทเท่านั้นเองเขาบอกแบบนี้

นี่ค่ะตำรวจทำแผนอยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ
แล้วก็ให้นายธวัชชัยจุดทูบขออโหสิกรรม
จุดที่นายพรชัยถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
นะจุดเลยครับ ลง นั่งลง

บ่มีหยังสิว่าผม เอาเงินสิให้ผมนะ

ขอโทษทางครอบครัว ครอบครัวผู้เสียชีวิตนำขอโทษทุกคนที่เฮ็ดให้เหนื่อยให้ยากขอโทษครับขอบคุณครับ ด้านในไหลดีน้อยนะคะพ่อของผู้ตายก็เล่าให้ฟังค่ะว่า
นายพรชัยเนี่ยเป็นลูกชายคนที่สี่ในบรรดาพี่น้องหกคน
ทีนี้สองวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะพี่สาวคนโตค่ะ
ฝันว่าฟันกรามหลุดไปสองซี่
ซึ่งอันนี้โบราณเขาเชื่อกันว่าถ้าฝันแบบนี้มันจะเกิดเหตุร้ายขึ้น
ก็ไม่คิดว่าเหตุร้ายที่ว่าก็คือลูกชายจะโดนยิงเสียชีวิตนะคะ
มาทักท้วงหยังกัน เราก็หัวก็เว้าสู่พวกผมฟังหมู่เช้านี้ อืม อืม แล้วพ่อคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง ผมก็คิดว่ามันก็สิมีแนวอันนั้นกันอยู่ล่ะมีแนวผิดแขกันอยู่เพราะว่าผู้หนึ่งเป็นผู้นำผู้หนึ่งเป็นลูกบ้าน ก็สิมีแนวบ่ดีบ่งามก็สิมาบอกมากล่าวกันก็สิเครียดคุ้มมุมปาดให้กันล่ะผมคิดว่า
ตำรวจก็คุมตัวนายธวัชชัยผู้ต้องหากลับโรงพักนะคะ
ซึ่งตลอดการทำแผนก็ไม่ได้มีเหตุวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นค่ะ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหาเสพยาเสพติดค่ะ
ต่อให้คุณจะอ้างว่าคุณโกรธแค้นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่แจ้งตำรวจจับยิงปืนขึ้นฟ้า
คุณจะเครียดที่ถูกภรรยาทิ้งแต่สาเหตุหลักจริงเลยนะ
คือเมาคุณเสพยาบ้าคุณ ดื่มเหล้าเข้าไปอีกคุณเมาแล้วคุณไม่ได้สติแล้วไป กระหน่ำยิงใส่เขาแบบนี้นะคะใช่อืม ใช่ค่ะ